วันก่อนนู้นนะคะหลังจากที่คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยเขาไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปว่าเออนี่เป็นรวมกวนคนอกหักหรือเปล่านะคะ
แล้วก็พักหลังเนี่ยพี่โจอี้บอยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้โพสต์ภาพคู่หวานกันด้วย
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะว่ากวางกับเฮียโจ้เนี่ยเลิกกันแล้วหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงคือเขาออกมาเคลียร์กันไปแล้ว
เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าข่าวที่ออกมาว่าเลิกกันเนี่ยข่าวมั่ว
แต่ก็ยังไม่เชื่อไงไปฟังฝ่ายชายกันบ้าง
ฝ่ายชายก็เฮียโจ้ก็สยบข่าวลือทั้งหมด
โจ้บอกเลยขอลงคลิปรวมภาพคู่สุดมุ้งมิ้ง
เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าหวานสักแค่ไหนนะคะ
ฉันอยู่สักหน่อยยิ่งน้อยรับฟังได้ไหม เธอ อยากบอกให้รู้จริงๆเพราะยิ่งดูแลเธอน่ารักจริงๆฉันลืมภาพเธอไม่ได้จริงๆ
ช่วยเห็นใจหน่อยจะได้ไหม
เข้าใจแล้วว่าทำไมลูกทีมของพี่โจ้ในการประกวดร้องเพลงถึงใช้เพลงนี้

มาลงเองอะมุ้งมิ้งมากนะ มุ้งมิ้งนะคุณ

ไม่ต้องรอดูเพราะไม่ค่อยมีให้เห็น
ก็เลยจัดเต็มเป็นคลิปวิดีโอน่ารัก

สยบขาเมาส์ขาข่าวเต้าทั้งหลายนะคะ
ความสัมพันธ์ยังหวานชื่นดีไม่มีเปลี่ยนค่ะ

ด้วยการโพสต์ข้อความบอกไว้ว่า
ส่อแววจุดว่าจะครบสองปี

พรีเซนต์งานแต่งงานแล้วกันเนาะเฮียเนาะ

ก็ได้เห็นในคลิปนี้แหละนะจ๊ะหวานเชียว